ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ไปฉลองกันนี่ปีใหม่เราก็จะไม่ได้ฉลอง
กันอีกแล้วแต่หลังจากนี้ทางออกของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
ต่อไปฟังอาจารย์วิเคราะห์กันดีกว่านะคะคุณผู้ชมในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดือดร้อนกันไปทั่วทั่วจริงๆตัวเลขสามร้อยเก้าสิบเจ็ดคือตัวเลขที่เจอ ครับ
ในแรงงานต่างด้าว

จากการ ลุยตรวจเชิงรุก
คำถามที่เราคิดทันทีก็คือว่า
แรงงานพม่า ที่สมุทรสาคร
ตัวเลขที่เขาประเมินกัน

ถ้าตรวจหมดจะเจอเท่าไหร่
ถ้าตรวจทั้งหมดจะเจอเท่าไหร่

เรื่องที่มันเกิดขึ้นผมเห็นด้วย
ว่าไม่ควรจะมีกายโทษกันไปโทษกันมา
เพราะทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตอนนี้
เดือดร้อนยุ่งยากและต้องทำงานหนัก

แต่ว่าถ้าไม่ขุดคุย
หาต้นต่อเสียทีเดียวไม่ได้ครับ
เพราะต้นต่อของเรื่องก็คือ
แรงงานพม่าที่เข้ามาในเมืองไทย
เข้ามาโดยเส้นทางธรรมชาติ
เข้ามาเองตะเกียกตะกายมาเองนั่นก็เรื่องหนึ่ง
เพราะชายแดนเรามี สองพันห้าร้อย กิโลเมตร

แต่ว่าเข้ามาแบบนั้นเนี่ยมันส่วนน้อย
ส่วนใหญ่คือเข้ามาโดย
มีนายหน้านำเข้ามา

และเงินนั้นไปเกี่ยวข้องโยงใยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่เรียกกันว่าสวยแรงงานต่างด้าว
นี่แหละครับมันเรื่องใหญ่ตรงนี้
แล้วปัญหานี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด
เกือบยี่สิบปีมาแล้วที่แรงงานต่างด้าว
เริ่มเข้ามาทำงานในบ้านเรา

คือถ้าเข้ามาโดยถูกกฎหมาย

แต่ว่าเข้ามาโดยวิธีการให้นายหน้านำเข้ามา
จ่ายเงินกันหัวละเท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วเงินนั้นไปเจือจานเกี่ยวข้องเป็นสวย
ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ผลประโยชน์กัน
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่

แต่ว่าในช่วงที่มันเกิดโควิดเนี่ย
มันควรจะต้องทำยังไงสักอย่างหนึ่งไหมล่ะครับ
ผมถึงบอกว่า กลุ่มใหญ่ ที่เข้ามาโดย
จ่ายเงินให้กับนายหน้า
แล้วนายหน้าเอาเงินนั้นมาเจือจานให้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

เอาเข้ามาจากชายแดนไปอยู่ในจังหวัดชายแดนหัวละเท่าไหร่
ทะลุทะลวงให้ผ่านด่านเข้ามาได้จะกี่ด่านก็ไม่รู้
มาถึงกรุงเทพเท่าไหร่
มาถึงมหาชัยเท่าไหร่

มาถึงสมุทรปราการเท่าไหร่

อัตราเนี่ยเขารู้กัน
ฉะนั้นเมื่อเข้ามาโดยแบบนี้ ไม่มีการคัดกรอง
ไม่มีการคัดกรองใดทั้งสิ้น
ไม่มีการกักตัวไม่มีการคัดกรอง
ป่วยมายังไงก็ไม่รู้ติดเชื้อมายังไงก็ไม่รู้ เข้ามาได้
แล้วที่มหาชัยอย่างที่ผมบอก
ตัวเลขเขาประเมินกันว่าสามแสนกว่าคน
คนบางคนที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกอาจจะถึงสี่แสน
แล้วเข้ามาแล้วแรงงานต่างด้าวเหล่านี้แรงงานพม่าอย่างนี้ เขาอยู่ยังไงครับ
เขาไปอยู่ในบริเวณที่เขา
เขาอยู่กัน อยู่ในสภาพแออัด เข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุข
เจ็บไข้ได้ป่วยไม่กล้าไปหาหมอเพราะตัวเองเข้ามาแบบเถื่อน
เดี๋ยวจะมีปัญหา ก็อยู่กันอย่างนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนโควิดจะมาก็แพร่โรคอะไรต่ออะไรไม่รู้สารพัดสารพัน
การละโรคโรคไข้หลังแอ่นที่เราหายไปแล้วก็กลับมาใหม่ด้วยแรงงานพม่า
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่ไม่มีใครรู้
ไม่ใช่ไม่มีใครรู้แต่ปัญหาก็คือว่า
เราปล่อยปละละเลยกันมาได้ยังไง
ผมถึงบอกว่า ถ้าลำพังแต่เขาเข้ากันมาเองเขาจ่ายเงินกันมาเอง
แล้วเงินนั้นไม่เอามาแจกจ่ายไม่เจือจานไม่เป็นสวย
มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ทีนี้พอเป็นสวย
แล้วรับผลประโยชน์กันไปถึงไหนไม่รู้
แต่ว่ามันเป็นรูรั่วแห่งผลประโยชน์
มันเป็นรูรั่วแห่งผลประโยชน์
คำถามก็คือว่า แล้วใครกาดตก
ประชาชนทั่วไปกาดตก หรือใครกาดตก

ผมถึงว่าเวลาเนี้ย สิ่งที่ควรจะสังคายนาก็คือว่า
เราได้โอกาสแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหมครับ
แต่ว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่และกำลังจะเป็นอยู่
ไม่จบไม่สิ้น คือรูรั่วแห่งผลประโยชน์
ที่เจือจานไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ
บางส่วนบางส่วยบางฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
หากินกันมานานแล้วครับ มีผลประโยชน์กันมานานแล้วครับ
กับข้าวหัวคิวแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ไปรู้เถอะ หน่วยงานไหนบ้างเขารู้กัน
เราเนี่ยทำไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้มา ก็ช่างเถอะ
มีคนต้องการใช้แรงงานต่างด้าว แรงงานบางอย่างคนไทยไม่ทำแพปลาเวลานี้ที่ไหนที่ไหน
อาหารอาคารเสี่ยง อะไรนะ งานที่เสี่ยงงานที่สกปรกคนไทยไม่ทำ
ฉะนั้นตลาดปลาตลาดอะไรพวกเนี้ย แรงงานต่างด้าวทั้งนั้น
เมื่อมันมีความต้องการแรงงานต่างด้าวก็มีขนอาสาที่จะเอาแรงงานต่างด้าวมาส่งให้
คิดกันไปสิหัวละเท่าไหร่เท่าไหร่ นั่นในภาวะปกติเราก็ปล่อยปละละเลย
เพราะเรารู้กันอยู่ว่าถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามา
วงจรอุตสาหกรรมในบ้านเรามันไปไม่ได้ หาแรงงานไม่ได้
เราก็หลับตาเสียข้างหนึ่งเปิดตาเสียข้างหนึ่งให้เข้ามาทั้ง
ทั้งที่รู้ว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เพื่อให้โรงงานเขาอยู่ได้
ให้ธุรกิจเขาเดินหน้าได้ เราก็หลิ่วตาอย่างนี้มาตลอด
หลิวกันไปหลิวกันมาพอเกิดโควิดเป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ จะต้องยอมรับความจริง
แล้วต้องถามว่าแล้วจะเอายังไงกันต่อ
จะกล้าไหมครับที่จะดำเนินการอย่างนี้
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองส่วน
ส่วนที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่เขาอยู่ชายแดนเนี่ย
เขาทำงานกันหนักมากช่วงนี้
เขาได้รับคำสั่งให้ลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืนพักผ่อนน้อยทำงานหนัก
พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เลขาสมชบอกผมว่า
ทำงานกันหนักมาก นี่ต้องเห็นใจคนเหล่านี้
แต่ว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ จากการนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา
คิดเป็นลายหัว แล้วเอาเงินไปเจือจานให้เจ้าหน้าที่ส่วนไหนบ้างก็ไม่รู้
คนพวกนี้ควรจะได้รับการตำหนิ ตำหนิอย่างเดียวไม่พอเอาตัวมาลงโทษให้เห็นได้ไหมครับ
คราวที่แล้วที่แม่สายที่ท่าขี้เหล็กเราก็ไปโทษว่าคนที่ไปทำมาหากิน
นำความเดือดร้อนมาให้ยุ่งยากกันไปหมด
คราวนี้เราต้องโทษคนที่ได้ผลประโยชน์จากการนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา
ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตรวจอุทามอุณหภูมิไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
คนเหล่านี้ต้องได้รับการลงโทษครับ รัฐบาลต้องแปลงวิกฤตเป็นโอกาส
ฉะนั้นที่คุณพัชรินทร์ ซัมสิริพงศ์ โฆษกของพลังประชารัฐบอกว่า
เวลานี้ขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกับรัฐบาลมากกว่าที่จะมาโทษกันว่าใครผิดใครถูก
ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดกับประโยชน์ประชาชน ท่านโฆษกพูดถูกครับแต่ถูกไม่หมด
ถูกไม่หมดตรงที่ว่าผมเห็นว่าคนที่เกี่ยวข้องและได้ผลประโยชน์
จากการนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา ควรจะได้รับการลงโทษ
ควรจะหาตัวกันมาให้ได้ไม่ยากหรอกครับ คุณเป็นตัวการทำให้ประเทศเครียด
ประเทศเดือดร้อน จากนี้ไปคนที่ทำมาค้าขายหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่ได้
ไม่มีรายได้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จะไม่คนไม่มีจะกินอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
จะมีคนตกงานอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วจะโทษใครครับ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ขอถามความจริงใจจากรัฐบาล แปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส
ยับยั้งผลประโยชน์เรื่องนี้ให้ได้ อย่างน้อยก็ให้เห็นว่าเกิดเหตุขึ้นมาเอานะ
พอคุ้มที่กระบวนการค้ามนุษย์เหล่านี้จะได้หมดสิ้นกันไปเสียที
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ที่ฝากไปถึงรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะฮะ